แล้วก็ที่เราเห็นเป็นประจำทุกปีที่พิศนุโลก

เราจะได้ข่าวเป็นประจำติดลบสองติดลบ๓
แต่ว่าทุกทีจะเกิดขึ้นสักกลางเดือนธันวาคม
หรือไม่ก็เลยไปเลยช่วงกุมภาพันธ์
แต่คราวนี้มาเร็วหน่อยนะฮะ
อุณหภูมิลบหนึ่งแล้วที่ภูหินร่องกล้านะครับ
ทำสถิติหนาวที่สุดในรอบปี

นั่นก็คือน้ำค้างแข็งบนหลังคารถ
ค่ะเป็นเกร็ดน้ำแข็งเลยนะ
ใช่ครับเพราะมันหนาวจัดจริงนะครับ
นี่ฮะเช้าวันนี้ที่บ้านใหม่ร่องกล้าตำบลเนิน
เพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร

เขาเรียกว่าจะเยือกหนาวจับใจหนาวถึงกระดูกเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงนั้น
เขาเรียกแบบนี้จริงหนาวถึงกระดูกจริงนะครับ
อุณหภูมิยอดย่าต่ำสุดอยู่ที่ลบหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนอุณหภูมิทั่วไปในหมู่บ้านคือ สี่ องศาเซลเซียส
ก่อนหน้านี้เคยเย็นสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ
แต่เช้านี้โอ้โหอากาศเย็นเนี่ยมันหนาวจัดจริงนะฮะ
อุณหภูมิลดฮวบอยู่ที่ สี่ องศาเลย
แล้วก็แน่นอนว่าเกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คณิ้งเกาะตามยอดย่า
หลังคารถหลังคาบ้านหลังคาย่าแฝกของชาวบ้านนะครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเที่ยวต่างก็ตื่นตาตื่นใจ
ที่ได้ชมแม่คณิ้งแรกของปีนะครับ
ส่วนชาวบ้านที่นี่อย่างที่บอกไปนี่
ก่อไฟผิงกันหนาวกันแล้วนะคุณนะ
อันนี้นักท่องเที่ยวก็ไปก่อไฟผิงกันด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าชาวบ้านเขาอยู่ที่นั่นทุกวันทุกคืน

เวลาพูดแล้วควันออกปากเนี่ยมันฟินนะ เราตื่นเต้น

ส่วนในตัวเมืองเมื่อกี้คุณผู้ชมส่งมาเหมือนกัน
ประมาณสิบหกองศาที่ขอนแก่นเหมือนกันนะครับ